ต้องถามแบบนี้ค่ะพักพลังประชารัฐคิดอะไรอยู่ดีไม่ว่าดี
ไปสัมมนาสอสอภักดิ์พลังประชารัฐที่วังน้ำเขียวโคราช
แล้วปรากฏว่ารีสอร์ทที่เขาเลือกเนี่ยโดนคดีบุกลุกป่าอยู่อะค่ะ
ทีนี้แหละกลายเป็นประเด็นเลยนะคะล่าสุดค่ะสสในพื้นที่
คนที่รับผิดชอบจัดหาที่ให้มีการประชุมกันเนี่ยนะคะ
ออกมาแสดงตัวแล้วนะคะบอกว่าคือไม่ได้แก้ตัวนะเอาจริง
บอกว่าเนี่ยจริงผมต้องการจะแก้ไขอยากให้มันเป็นกระแสข่าว
พอเป็นกระแสข่าวปุ๊บก็นำไปสู่การแก้ไขไง
จะได้เห็นปัญหา อ๋อ ค่ะ จะได้เห็นปัญหาปัญหามันจะได้แดงขึ้นมาเนี่ยนะคะ คนที่ออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้ก็คือนายสมศักดิ์พันธ์เกษมสสนครราชสีมาพรรคพลังประชารัฐค่ะวันนี้มาเลยนะคะหอบเอกสารหนึ่งแฟ้มใหญ่ชี้แจงกรณีนี้แหละค่ะ
บอกว่าคือตนเองในฐานะคนจัดหาสถานที่ตอนนี้
ทราบปัญหานี้อยู่แล้วนะคะไม่ใช่เพิ่งทราบปัญหาทราบมาก่อนแล้ว
และอันนี้เป็นความตั้งใจที่จะพาสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ
มาประชุมที่นี่ซึ่งได้แจ้งหัวหน้าและผู้บริหารพัก
รับทราบก่อนแล้วต้องการทำให้มันเกิดกระแส
เพื่อนำไปสู่การแก้ไขไม่ใช่การแก้ตัว
แก้ไขปัญหาข้อพิพาทเรื่องที่ดินระหว่างรัฐกับราศดร
กรมอุทยานได้มีการดำเนินคดีบุกรุกพื้นที่เขต
อุทยานแห่งชาติทัพลานก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมคะ
ซึ่งรวมถึงคนที่อยู่มาก่อนการประกาศเขตอุทยานแห่งชาติ
ขณะนี้คดียังไม่ถึงที่สุดก็ยังถือว่าเป็นคนบริสุทธิ์อยู่
ส่วนรีสอร์ทสร้างปีไหนอันนี้ไม่ใช่ประเด็นที่ต้องถาม
ถ้าบอกว่าผิดก็แปลว่าผิด
โดยเฉพาะโรงพยาบาลวังน้ำเขียวตลาดธนาคารแล้วก็ร้านค้าก็ผิดหมด
ส่วนพื้นที่สัมมนาเกือบร้อยละแปดสิบเจ้าของเป็นคนในพื้นที่
แต่ไม่กล้าประกาศตัวเพราะว่ากลัวโดนจับนั่นเองนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคน นายดำรงพิเดชอดีตหัวหน้าอธิบดีขออภัยอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ตอนนี้เป็นหัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทย
ก็ บอกว่าจริงแล้วมันไม่เหมาะสมนะที่จะใช้พื้นที่ดังกล่าว
ทั้งที่ว่าสสพลังประชารัฐก็เข้าใจอยู่แล้ว
ว่ารีสอร์ทนั้นมันมีคดีมันบุกรุกพื้นที่ป่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสอสอรู้แบบนี้แล้วก็ไม่ควรใช้ไงคะ

จริยธรรมของนักการเมืองคือการปฏิเสธปัญหาของชาวบ้านใช่ไหม
จริยธรรมของนักการเมืองคือการไม่ยอมช่วยเหลือชาวบ้านใช่ไหม
จริยธรรมคือเราเห็นพี่น้องประชาชนกำลังเดือดร้อนแล้วเดินหนีใช่ไหม
ไม่อยากจะทำเพราะว่าเปลืองตัวใช่ไหม
แต่วันนี้คุณเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าคุณได้มาโดยไม่ชอบ
สิ่งที่คุณได้มาโดยมิชอบแล้วคุณจะเอาสิ่งที่ได้มาโดยมิชอบ
ยัดเยียดความผิดให้เขาอีกเหรอ
เอาความจริงมาคุยกันเถอะครับ
วันนี้เนี่ยอย่าไปบ้าอำนาจกันอีกเลย

วันนี้วังน้ำเขียวกำลังจะไปได้ดี
กระพบกระพบปีห้าห้านี่นะครับคนเลยไม่กล้าไปเที่ยว
นี่คือคุณสมศักดิ์พันธ์เกษมสสนครราชศรีมาแห่งพรรคพลังประชารัฐ

ก็ยืนยันแหละค่ะว่าจริงเขารู้อยู่แล้ว
รู้อยู่เต็มอกนั่นแหละว่าไอ้รีสอร์ทที่ไปจัดสัมมนากันเนี่ย
มันบุกลุกป่าก็อยากทำให้เป็นกระแสไง
อยากทำให้เป็นข่าวเพื่อนำไปสู่การแก้ไขไง
ทีนี้อีกหนึ่งคนค่ะคุณศรีสุวรรณจัญญานักร้องมาแล้ว
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะบอกว่า
การที่พักพลังประชารัฐจัดสัมมนาในรีสอร์ทดังกล่าว
ทั้งที่กำลังจะแถลงนโยบายรัฐบาล
ซึ่งหนึ่งนโยบายหลักของรัฐบาลชุดนี้ก็คือ
ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและรักษาสิ่งแวดล้อม
ช่างเป็นการย้อนแย้งเสนี่กะไร
คือการทำแบบนี้มันเป็นการสนับสนุนให้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
เป็นสิ่งต้องห้ามตามกฎหมายของพักการเมือง
เป็นเหตุให้สารรัฐธรรมนูลสั่งยุบพัก
แล้วก็เพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพักได้
เพราะว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
พลังประชารัฐฝ่าฝืนจริง
จึงเตรียมเลยค่ะเตรียมที่จะยื่นเรื่องร้องเรียนต่อ
นายทะเบียนพักการเมืองแล้วก็กตในวันพรุ่งนี้
ไต่สวนแล้วก็ยื่นเรื่องให้สารรัฐธรรมนูญ
มีคำสั่งยุบพักพลังประชารัฐ
เอาละงานเข้าแล้วสิทีนี้อ่า

ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กล่าวถึงเรื่องนี้อย่างไรนะคะ
บอกว่าก็ทราบแหละว่ารีสอร์ทมีปัญหา
แต่ว่าเหตุผลที่ไปเลือกใช้เนี่ยตัวเองยืนยันว่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะ

ทางรีสอร์ทเองก็ได้มีการฟ้องร้องกลับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เช่นเดียวกัน
อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ไปนะคะขอตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน
เพราะเขาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับรีสอร์ทแห่งนี้
และประชาชนโรงพยาบาลที่อยู่ในบริเวณนั้น
เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วและยังแก้ไขปัญหาไม่ได้
คุณวราวุฒิบอกว่าเรื่องนี้เรื่องวังน้ำเขียวเนี่ย
ถ้ามันทำได้ง่ายและทำได้เร็วปัญหาคงจบไปหลายปีแล้ว
จากนี้ระบุว่ามีแนวทางในการตั้งคณะกรรมการ
ขึ้นมาดูปัญหาพื้นที่ทับซ้อนในทุกๆกรณีด้วยนะคะ
นอกจากนี้นะคะมีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับรีสอร์ทแห่งนี้ว่า
ก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่เคยเข้าไปตรวจสอบนะสองครั้งแล้ว
แถมอายการก็ไม่สั่งฟ้องด้วยเนี่ย
และแถมล่าสุดเอาแถมไปอีกหนึ่ง
ล่าสุดภักดิ์พลังประชารัฐยังไปจัดสัมมนาที่นี่อีก
เขาสนับสนุนทางการเงินให้กับพักพลังประชารัฐใช่หรือไม่
เพราะว่ามีข่าวว่าช่วยสนับสนุนซื้อโต๊ะจีน
ในการจัดระดมทุนเมื่อปลายปีที่แล้วไง
และอาจทำให้อธิบดีกรมอุทยานถูกโยกย้ายด้วยหรือเปล่า

แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีนักร้องนะเพลงใหม่
ค่ะคุณศรีสุวรรณจัญญาพรุ่งนี้ก็จะไปร้องต่อกกต.
ให้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็ส่งเรื่องไปที่สารรัฐธรรมนูล
ให้ยุบพักพลังประชารัฐนะคะ